สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้นะครับ
ไปเริ่มต้นอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ สอง
วันนี้แข่งขันเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับไปดูกันหน่อยว่า
มีทีมไหนบ้างที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายตามทีมชาติไทยไปครับ
โดยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดสุดท้ายวันนี้นะครับ
และอัฟกานิสถานครับเฉือนเอาชนะสิงคโปร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
ตอนนี้ครับก็สามารถสรุปได้บางส่วนนะครับสำหรับ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
ก็มี ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซาวดีอาราเบียออสเตรเลียอุซเบกิสถานกาตาร์ซีเรีย
จะ จะจับสลากแบ่งสายในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับซึ่งจะมีการจัดทีมว่างโดยยึดอันดับโลกที่จะประกาศในวันที่ เจ็ด เมษายนครับ